ไปดูมิติใหม่แห่งวงการกันหน่อยดีกว่า

มีเรื่องราวให้เตอร์พงเซอร์ไพรส์ก็ได้ทุกวี่ทุกวัน
ล่าสุดคุณผู้ชมเกิดขึ้นกับศิลปินภูไทย
กับลีลาแดนสุดแซ่บของแดนเซอร์ชาย
หลายคนเห็นนะเขาก็บอกร้องออกมาเลยนะ
มันเกินปุ๋ยมุ้ยอะมันเกินไปไหม
คุณผู้ชมไปช่วยกันส่องหน่อยค่ะว่ามันเกินปุ๋ยมุยอะ

เป็นจังไสล่ะปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่ เออ
ฟังจากเสียงหน้าเวทีกรี๊ดกราดกันสุดฤทธิสุด
เด่นเลยคุณผู้ชมค่ะลีลาโดดเด้งโดนใจจริง
คือโชว์แบบนี้ด้วยการแต่งกายด้วยกางเกงด้านนอกซีตรูสีน้ำเงิน
ทะลุทะลวงด้วยความไฟมันส่องไง
ส่งไปเห็นกางเกงด้านในแบบนี้นะคะ
คณะศิลปินภูไทยเขาจัดแสดงมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนู่นค่ะ
แต่พอคลิปการแสดงมันถูกอัพลงในโซเชียล
มันกระแสมันแตกเป็นสองด้านคุณผู้ชม
บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเออมันคงเป็นมิติใหม่ของการสร้างโชว์ให้มีสีสันนะ
ยุคด้วยสมัยนี้ก็สองพันยี่สิบสองแล้วจะใส่อะไรก็ใส่มาเถอะนะฮะ
เข้าใจว่าคณะหมอลำพยายามจะสร้างความแตกต่างของคณะตัวเอง
เพราะสมัยนี้หมอลำมันเยอะนะหลายคณะคุณผู้ชมนะ
ส่วนกระแสด้านลบเขาก็มีมาบอกเหมือนกันว่า
แต่งกายแบบนี้มันเกินงามเกินไปเกินปุ๋ยมุ้ยหรือเปล่านะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์เจ้าของคณะหมอลำศิลปินภูไทยนี่นะคะ
บอกว่าไม่อยากให้เรียกว่าเป็นการโชว์วาบวิว
อยากให้ดูว่ามันคือศิลปะแล้วก็มีหลากหลายอารมณ์คุณผู้ชม
แต่ก็พร้อมน้อมรับคำติชมของพ่อแม่ทั้งหลายนะ
จะนำมาปรับปรุงโชว์ให้มันดีขึ้น
ส่วนแดนเซอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในการแสดงเป็นหัวใจหลักเหมือนกันนะ
บอกเลยว่าชุดและท่าเต้นที่มีคนบอกว่ามัน

สำหรับตัวเองธรรมดามากอันนี้
เข้าใจเลยเรื่องที่มีแฟนคลับชอบ

แต่ก็อยากให้ฝากทุกคนเปิดใจให้มากขึ้นหน่อย
ทั้งหมดทั้งมวลมันคือการแสดงค่ะ
อยากให้ทุกคนเปิดใจให้กว้างขึ้น

พอลงมาข้างล่างเราก็
มิดชิด ปิดใส่แบบนี้ ใช่ค่ะ

ออกไปให้คนข้างนอกเห็น

ในการแสดงแต่ละค่ำคืนไปแล้วกันนะ

ไม่มีใครออกเดินอย่างนี้ซื้อตลาดนะ
คุณผู้ชมค่ะออกไปตลาดไม่มีใครอีกนะคุณผู้ชม
แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนละกัน
แต่บอกเลยว่าหมอลำยิ่งดึกยิ่งคึกแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่จัดแสดงโชว์ให้แบบว่าสนุกสนานกันก็แล้วกันเนาะ